พอพูดถึงเรื่องการชุมนุมก็จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการชุมนุมที่จุดแรกก็คือที่หน้ารัฐสภานะคะ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่ามีการจัดกำลังตำรวจ สี่พัน นายดูแลความเรียบร้อย
ยึดหลักสันติและขอให้แกนนำเนี่ยเน้นการเจรจาอย่าใช้ความรุนแรง
ขณะที่มวลชนบางส่วนเริ่มรวมกลุ่มที่สถานีรถไฟฟ้าบางโพนะคะ
เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
รายงานมาจากอาคารหน้ารัฐสภาเชิญเลยค่ะ

ค่ะ ค่ะหลังจากที่มีการประเมินกันนะคะว่ากลุ่มธรรมศาสตร์แนวร่วมจะมีการจัดการชุมนุมหน้ารัฐสภาจริงหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะบรรยากาศค่อนข้างที่จะไม่มี มวลชนมารวมตัวกันหน้ารัฐสภาเป็นจำนวนค่ะ
จำนวนมากนะคะแต่ว่าล่าสุดณขณะนี้นะคะพื้นที่หน้ารัฐสภาก็เต็มไปด้วยมวลชนกลุ่มธรรมศาสตร์แนวร่วม
รวมถึงกลุ่มของไบร์ทชินวัฒน์จันกระจ่างนะคะที่เดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรี
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศล่าสุดกันตอนนี้ที่หน้ารัฐสภาเลยค่ะ
หลังจากที่มีการประกาศกันของกลุ่มธรรมศาสตร์แนวร่วม
เพื่อที่จะทำกิจกรรมอภิปรายนอกรัฐสภา
ก่อนหน้านี้ค่ะก็มีการประเมินกันว่ากลุ่มผู้ชุมนุมอาจจะไม่มารวมตัวกันหรือเปล่า
เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีมวลชนบางตาค่ะ
แต่ว่าเมื่อเวลาสิบหกนาฬิกานะคะนางสาวปนัสยา หรือรุ้งนะคะได้เดินทางมาที่หน้ารัฐสภา
แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะว่าการชุมนุมในวันนี้นะคะยังมีอยู่ตามนัดหมาย
และจะเปิดเวทีขนาดเล็กโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจของภาคประชาชน
เมื่อระบอบรัฐสภาไม่ได้สะท้อนเสียงของประชาชนนะคะ
ประชาชนก็จะต้องออกมาสะท้อนเสียงของตัวเอง
โดยรูปแบบก็ยังคงจะมีการตั้งรถปลาใสนะคะ
และแต่ว่าอาจจะไม่มีการปิดถนนค่ะ
แล้วก็การ ปลาใสในคืนนี้ก็จะจบในเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าทางกลุ่มไม่ต้องการที่จะเห็นการใช้ความรุนแรง

ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีมูลเหตุที่จะมีการสลายการชุมนุมของทางตำรวจค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของการให้สัมภาษณ์ของรุ้งปนัสยากันก่อนค่ะ
แต่นิดเดียว ก็กิจกรรมที่เรามีจะเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ทั้งหมดนะคะ เช่นการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจเนาะ อืม
มีกิจกรรมอื่นเช่นกิจกรรมอาจจะวาดรูปหรือว่าปาสี
หรือว่า แสดงความคิดเห็นนะคะให้ให้กับให้กับสส.
ส่วนเรื่องของการดูแลความเรียบร้อยนะคะ
ก่อนหน้านี้พันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้มาตรวจความพร้อมที่หน้ารัฐสภานะคะ
โดยได้มีการปฏิเสธกรณีข่าวการข่าวที่ว่า
ตำรวจจะใช้ความรุนแรงกับกลุ่มผู้ชุมนุม
และย้ำว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์หากการชุมนุม
ในวันนี้เรียบร้อยไม่ยกระดับทำให้ประชาชนเดือดร้อน
ก็จะไม่มีการ สลายการชุมนุม
หรือว่าใช้ความรุนแรงกับการชุมนุมอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนเรื่องของการดูแลความเรียบร้อยทั้งหมดนะคะ
ทางพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะก็บอกว่า
จะมีการใช้กำลังตำรวจทั้งหมด สี่พัน นายนะคะ
กระจายตามจุดที่คาดว่าจะมีการชุมนุม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเตรียมกำลังไว้ขนาดนี้

เป็นเพียงการเสริมเพื่อรองรับเหตุการณ์จำเป็นเท่านั้น
และย้ำว่าขอให้ผู้ชุมนุมใช้การเจรจามากกว่าความรุนแรงค่ะ
ตอนนี้นะคะแก่นำของกลุ่มธรรมศาสตร์แนวร่วมนะคะ
นำโดยนางสาวปนัสยาหรือรุ้งนะคะ
นายอัธพลบัวใหญ่หรือครูใหญ่ขอนแก่นค่ะ
นายปียรัฐจงเทพหรือโตโต้
และนายชินวัฒน์จันกระจ่างนะคะ
ได้นำมวลชนกลุ่มผู้ที่จะมาร่วมชุมนุมนะคะ
ปักหลัก ที่หน้ารัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

รุ้งปนัสยาบอกว่าจะไม่มีการปิดถนนทั้งหมดนะคะ

ช่องทางใช้การ ชุมนุมเพียงแค่สองช่องทางเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าล่าสุดณขณะนี้นะคะพื้นที่หน้ารัฐสภานะคะ
ถนนก็มีการปิดการจราจรเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็มวลชนนะคะได้มีการนั่งปักหลัก
เพื่อที่จะจับจองพื้นที่ฟังการปราศัยนอกรัฐสภาค่ะ
บรรยากาศที่รัฐสภานะคะคาดว่าจะมีไปจนถึงเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
ทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเรายังเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่นี่ค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากหน้ารัฐสภาค่ะ

อย่างที่บอกไปเลยว่าเดี๋ยวทีมข่าวเรายังคงเกาะติดอยู่ที่นั่นนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งจุดนะคะที่เขานัดเวลาเดียวกันเลยค่ะ
นาฬิกานะคะเป็นการชุมนุมลักษณะเดียวกัน
ก็คือในพื้นที่อนุสวรีประชาธิปไตยถนนราชดำเนินกลางนะคะ
จุดนี้เป็นการรวมกลุ่มกันของกลุ่มราศดรนะคะ
เราไปติดตามบรรยากาศกันเลยนะคะจากคุณคารินกระมุดโยธิน

เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทางเพจราศดรนะครับ
ได้มีการประกาศนัดรวมพลนัดชุมนุมกันที่บริเวณนี้ตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกา
ซึ่งบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นในตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มภาคีใหม่แดงสี่ภาคนะครับ
ซึ่งก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเสื้อแดงเก่านะครับที่มาปักหลักชุมนุมกันที่บริเวณนี้ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับก็มีการสลับกันขึ้นปลาใสของแกนนำกลุ่มภาคีใหม่แดงสี่ภาคนะครับ
ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับก็จะมีการรวมกันของกลุ่มนักเรียนอาชีวะนะครับที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มอาชีวะไม่เอาเผด็จการนะครับที่ เดินทางมาปักหลักชุมนุมกันที่บริเวณนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับทางตำรวจสถานีตำรวจนครบาลสำราญราชนะครับได้มาอ่าน ประกาศนะครับว่าการชุมนุมในวันนี้นะครับ เป็นการชุมนุมที่ขัดต่อพรกฉุกเฉินนะครับและขัดต่อพรบโรคติดต่อนะครับเนื่องจากเป็นช่วงที่อยู่ในระหว่างการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งทางตำรวจนะครับได้ประกาศ
ว่าเป็นการ ชุมนุมที่ไม่ได้ขออนุญาตนะครับเพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะ เกิดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางตำรวจนะครับได้อ่านประกาศนะครับว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนะครับได้ชุมนุมฝ่าฝืนพรกนะครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดนะครับ

ก่อนการนัดหมายทางเพจกลุ่มรัศดรนะครับ

ยังไม่มีแกนนำหลักของกลุ่มราศดรนะครับ

กลุ่มภาคีใหม่แดงสี่ภาคนะครับ

ที่เคยมาร่วมชุมนุมกันก่อนหน้านี้นะครับ

เมื่อรถโมบายของทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
กำลังจะขับเข้ามาติดตั้ง

ทางตำรวจนครบานสำราญราชนะครับ

ลากรถออกจากพื้นที่นะครับ

เลยไปนอนประท้วงอยู่บริเวณกลางถนน
บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยนะครับ
โดยมีการวางกำลังรักษาความปลอดภัยนะครับ
ของตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ

พร้อมกับตำรวจของท้องที่สอนอสำราญราชนะครับ
ที่กระจายกำลังดูแลความปลอดภัยนะครับ

มีการพูดคุยกันระหว่างแกนนำนะครับ
ว่า อาจจะมีการเคลื่อนขบวนนะครับ
สมทบกับกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์

เป็นแกนนำหลักอยู่ที่นั่นนะครับ

ได้มีการพูดคุยตกลงกันใหม่นะครับ
ระหว่างแก่นนำและแก่นนำจากกาดอาชีวะ
รวมพลไม่เอาเผด็จการนะครับ
ว่าทั้งหมดจะปักหลักอยู่ที่บริเวณ

เนื่องจากหลีกเลี่ยงการปะทะนะครับ
และจะยืนยันข้อเรียกร้องนะครับว่า
ขอเรียกร้องเพียงหนึ่งข้อนะครับ
ก็คือให้นายกรัฐมนตรีนะครับ

ยังไม่มีแกนนำนะครับออกมาประกาศนะครับ
ว่าจะมีการชุมนุมไปจนถึงเวลาเท่าไหร่นะครับ
แต่ทางการชุมนุมในวันนี้นะครับ

ไม่มีการพกอาวุธหรือสิ่งที่จะก่อความอันตราย
ให้กับการชุมนุมนี้หรือสร้างความวุ่นวาย

วันนี้ยังไม่มีการกำหนดกลับนะ
ผิดและต่างจากเมื่อคืนที่ผ่านมา

แต่อันนั้นเขาเชื่อกันว่าเป็นการเคาะไล่สิ่งชั่วร้ายนะ อืมอืม